ว่าแกต้องโดนคุณสัยแน่

ก็ถามว่าทำไมป้าถึงคิดว่าป้าโดนคุณสัย

ว่าอรัชพรเนี่ยต้องไปเรียกหมอปลามาเนี่ย

หมอปลามาให้ฉันอ่านทุกวันเลย

ป้าป้อมบอกป้ามีความผิดปกติหลายอย่าง

เดี๋ยวตอนป้าอ้าแล้วช่วยหยุดภาพไว้หน่อย

อันนี้คือแกบอกโดนคุณสัยเหรอ เออ

มันก็มีก้อนเนื้อโผล่เข้ามาที่เพดานปากบนแล้วก็ที่กระพุงแก้มด้วย

เตี้ยลงไปตั้งสิบเซนติเมตรคุณอุ๋ยมันปกติไหมล่ะ

แต่ถ้าเกิดเราอายุเยอะขึ้นแล้วเราความสูงลดลงอันนี้เป็นไปได้นะ

บางทีก็พฤติกรรมเรานั่งหลังคงหลังคล่อมมันก็เตี้ยลง
แต่ไอ้ลดลงถึงสิบเซนเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องต้องถามคุณหมอใช่ไหม
ป้าบอกป้าลดลงสิบเซนยังไม่หมดแค่นั้นนะคุณอุ๋ย

เมื่อก่อนป้านะขาว ป้าผิวขาวดูตอนนี้สิมันดำคล้ำอะเหมือนมีเงาดำตามหลอกหลอนอะ

ป้าสูงสูงน้อยลงจากไปจากเดิมตั้งสิบเซน
มันก็ต้องไปดูว่าเมื่อก่อนป้ามีหลักฐานอะไรว่าป้าสูงเท่าไหร่อย่างไรใช่ไหม

จากที่เคยขาวป้าก็ดำคล้ำเหมือนมีเงาดำตามหลอกหลอน
ล่าสุดนี่มาแล้วเสียงแว่วในหู มันบอกป้าว่าอะไรรู้ไหม

พูดคนเดียวให้พูดคนเดียวพูดคนเดียวสิ
หมายถึงให้ป้าพูดคำว่าพูดคนเดียวอย่างนี้หรอ

หรือว่าให้ป้าพูดว่าพูดคนเดียวพูดคนเดียว
แล้วป้าก็เดินพูดคนเดียวพูดคนเดียวทั้งวันเนี่ย
แต่ป้าเดินพูดคนเดียวจริงตามเสียงที่มันสั่ง
ไม่รู้ว่าป้าพูดคำไหนบ้างแต่ป้าพูดคนเดียว
ชาวบ้านจะหาว่าป้าบ้าอยู่แล้ว
เป็นมาสิบหกปีกว่านะคุณอุ๋ย
ไม่ใช่เรื่องตลกนะนี่ป้าทรมานนะ
คุณอุ๋ยขำอะไร
เชื่อว่ามันมีผู้ชายคนนึงเมื่อสิบหกปีก่อนเข้ามาทำงานก่อสร้าง
เขามาแอบชอบป้า

แต่ป้าไม่เล่นด้วยเขาต้องทำคุณสัยใส่ป้าแน่
ป้าเคยไปให้พระรดน้ำมนต์มันก็ไม่หาย
หาหมอดูหมอดูเป็นคนยืน

มันจะเหมือนกับเนี่ย

อันนี้นี่

สักร้อยห้าสิบห้าได้ไหมคะ

แล้วดู

สิบอยู่นะ

แดงคือร้อยห้าสิบ

เอาตลับเมตรมาวัดให้ป้าก็สูงร้อยห้าสิบเซนจริงอะ

ลูกพี่ลูกน้องป้าป้อมบอกว่า
น้องไปชอบเล่าให้ป้าป้อมฟังว่าป้าป้อมโดนของ
ซึ่งเธอก็ไม่รู้หรอกว่าโดนแบบไหนยังไง
แต่ก็เห็นว่ามีความผิดปกติหลายอย่างจริงนะ

หมายถึงว่าแกอยากให้หมอปลาไปช่วยอย่างนี้

ทำไมอะเอาคนอาจจะคิดว่าทำไมหมอปลาใจดำเคสนี้ไม่มา

หมอปลาบอกว่าที่ไม่มา

ถ้าป้าจะเป็นคุณสัยให้ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหมอปลาใช้หลักจิตวิทยาในการรักษาก็ได้ นอนไม่หลับหูแว่ว ไม่ได้ถูกของมันคือโรคทางวิทยา
แต่คนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไปรัก
ษามาแล้วไม่หายมีปุ่มขึ้นใต้เพดาน นอนไม่หลับหูแว่ว ผมแนะนำว่า ปัจจุบันคุณหมอเก่งมาก

ผู้หญิงคนนี้ไม่สบายใจแต่ผมย้ำนะครับว่าไม่
ใช่ศัยศาสตร์มันคือวิทยาศาสตร์แต่ถ้าคุณพี่ผู้หญิงไม่สบายใจ อะ หมอปลาบอกแบบนั้นว่า
ถ้าป้ายังยืนยันว่าคือศัยศาสตร์

คือเราไปถามทันตแพทย์มาค่ะ

ทงชัยวชิระโรธภัยศาลนะคะ
ท่านเป็นอุปนายกทันตแพทยสภาคนที่หนึ่ง
บอกว่าอะผมเห็นคลิปแล้ว
ไอ้ก้อนเนื้อที่โผล่ขึ้นมาบนเพดานปากเนี่ย

เมื่อกี้นะปุ่มกระดูกนะ

แต่ถ้าในอนาคตจำเป็นต้องใส่ฟันเทียมเนี่ย
อาจจะต้องผ่าออก ซึ่งมันก็สามารถทำได้ค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยอยู่ที่เพดานเราเราก็จะลืมไปฮะเราก็กินข้าวทำนู่นทำนี่ไป ครับ แล้ววันอยู่มาวันหนึ่งก็สังเกตเห็นอ้าวทำไมมีปุ่มกระดูกขึ้นถ้าปุ่มกระดูกเนี่ยปกติมันก็
นะครับเราเจออยู่สัก

ตกใจคิดว่าเป็นมะเร็งบ้างก็มี

เป็นปุ่มเดียวมันเป็นหลาย ๆ ปุ่ม

คือมีปุ่มใหญ่แล้วมีปุ่มเล็กด้วยอะไรอย่างนี้ฮะ

พอเจออีกทีเอ้าตกใจทำไมใหญ่ขนาดนี้อะไรอย่างนี้

หมอหมอในโรงพยาบาลหมอแพทย์แผนปัจจุบัน